แล้วก็ตั้งคำถามว่าแบบนี้ได้เหรอนะคะ
ผู้หญิงชายคู่หนึ่งเขาเป็นแฟนกัน
แล้วเขาก็เลิกรากันไปแล้วต่างคนต่างไปมีคนใหม่
แต่สิ่งที่ยังคงข้างคือรถกระบะคันหนึ่งค่ะ
แต่ผู้ชายอ้างว่าเป็นชื่อของฝ่ายผู้ชาย
ส่วนผู้หญิงก็อ้างว่าตัวเองเป็นคนออกเงินค่าใช้จ่ายนะคะ
ผู้ชายจะมาทวงรถผู้หญิงไม่ให้
สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งนี้ค่ะ มึงลองทำดูสิ อะ อะมึงทำ อะรถมันรถกูเหมือนกัน เอามันรถกูมึงถ่ายทะเบียนก็ได้ รถกูมันรถกู

ประเด็นอยู่ที่ว่า ผู้ชายเนี่ย คุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้มึงลองทำดูสิอะ
พอเกิดโทษะโมหะเห็นไหม
สติ ไม่มีแล้วไป เอา ก้อนหิน มาปา รถ อ้าวรถ มารถกู เหมือนกันเอา ดิเกม มารถ
แล้วด้านซ้ายของรถเนี่ยซึ่งเป็นกระจกเนี่ย

สุดท้ายของมันเสียหายมันก็ไม่ได้ มีอะไร ดีนะเห็นไหม เอาสี่ เกม
ผู้ชายเนี่ยเขาอ้างบอกว่ารถคันนี้เป็นชื่อของเขา
ส่วนผู้หญิงบอกว่าเอ้าก็คุณนั่นแหละไปมีน้อยก่อน
นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ไปแต่ตัวสิรถคันนี้ก็เป็นของดิฉัน
ฉันเป็นคนออกค่า ใช้จ่าย แต่ชื่อเป็นของผู้ชาย อะมึงหนีทำไม แต่ชื่อเป็นของผู้ชาย
นะเธอเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้
แล้ว ก็ ตั้ง คำถามระบุข้อความ บอกว่า มึง มึงหนี ทำไม ปิดหน้า ทำไมอะ
เลิกกันไปแล้วตัวเองเป็นคนไปมีเมียน้อยถามหน่อยเอาหินมาทุบกระจกรถ
มา ปล่อยลมรถ เธอผิด อะไร ดูหน้า มัน ไว้นะ ใครได้มัน ไปดึง สติมัน นิดหนึ่ง กู ผิดอะไร แล้ว กูผิดอะไรกูไม่ได้มีคน ใหม่มึงเป็นคน ไม่มีคน ใหม่ แล้วมึงมา ทุบรถแบบ นี้มันได้เห รอ
แฮชแท็กสงสารนี่ค่ะนี่คือต้นเรื่องนะต้นโพสต์
คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปนะคะแน่นอนว่า
ลักษณะความคิดเห็นที่ชาวเน็ตเขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเนี่ย
ส่วนใหญ่บอกว่าฝ่ายชายนั่นแหละผิดเต็มเพราะตัวเองไปมีชู้ก่อนนะฮะ
แต่ฝ่ายชายก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะหลังจากที่ได้เห็นคลิปนี้
ได้เห็นพฤติกรรมของตัวเองแล้วแหละนะท้ามาก็ทำอะนะคะเครื่องก้อนหินใส่รถ
ผู้ชายออกมายอมรับนะคะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนทำผิดนี่โพสต์เฟซบุ๊คเช่นกันนะคะ
ระบุข้อความบอกว่าขอโทษเก็บความอดทนไม่ไหวแต่ผมไม่เคยคิดจะทำร้ายเขาเลย
เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นผิดเองที่สติหลุดเห็นไหมสติสติ
แผลเนี่ยมันเกิดจากที่ก้อนหินมันกระเด็นไปโดนเขาเองที่เขาป่าเมื่อกี้ที่เห็นในภาพอะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะ นอกจากนี้นะเขายังชี้แจงด้วยนะคะชี้แจงผ่านทีมข่าวโดนรถเขาไหม
คุณผู้ชายนะบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย
เพราะที่ผ่านมาฝ่ายหญิงเนี่ยเอารถไปใช้กับแฟนใหม่

ซึ่งเขาเองไม่ได้ใช้รถเลยทั้งที่เป็นชื่อเขานะฮะ
รู้สึกน้อยใจรู้สึกเสียใจก็เลยตัดสินใจทำแบบนั้น
รับว่าตนเองเป็นฝ่ายผิดค่ะ
ก็จบด้วยประการราชนีค่ะ

ใช่สติแหละ นะคะมา